งูเขียวกับตุ๊กแกนี่เป็นคู่อริสัตรูกันตลอดชาติเลย
นะจ๊ะงูเขียวจะกินตับตุ๊กแก่แต่เจอตุ๊กแก่สู้กลับ
มาช่วยตุ๊กแกหน่อยเนี่ยงูเขียวมันกินตุ๊กแก มันจะกินแล้วพี่ พี่ เร็วเร็วช่วยตุ๊กแกมันหน่อยเนี่ยมันจะกลืนแล้ว
ตุ๊กแกกัดงูเขียวด้วย
ต่างคนต่างกัดกันแล้วแม่จะล้มมึงตายแน่
แม่มาแล้วแม่มาช่วย
อ้าวคดีพลิก พลิก
เฮ้ย แต่เกือบแล้วนะ ไปช่วยตุ๊กแกมาเรียบร
เกือบแล้วตุ๊กแกเกือบโดนกินตับแล้ว

แล้วคนถ่ายคลิปก็ตกใจบอกว่าอุ๊ย

มันจะโดนงูกินอยู่แล้วมันกัดกันอย่างนี้
กัดกันอยู่ตรงขอบถังพลาสติกเลย
แม่ตุ๊กแกเนี่ยนะก็เกาะอยู่ใช่ไหม
แล้วก็จ้องมองลูกที่กำลังถูกงูเขียวงับด้วยนะ

นี่ตัวแม่อยู่นี่ ตัวแม่จริงด้วยอาจจะเป็นพ่อก็ได้
ตัวใหญ่มากก็คือจ้องมองอยู่ว่า
ลูกฉันจะถูกงูเขียวงับแล้วจะลงมาช่วย

แต่งานนี้ไม่ต้อง
ลูกเรียกได้ว่าฝึกฝนวิชาการเอาตัวรอดมาเป็นอย่างดี
ลูกตุ๊กแกเอาตัวรอดสู้กับงูเขียวได้แบบสบายสบายนี่

งับมางับกลับไม่โกง
นี่ งูไปแล้ว งับกลับไปเลย สุดท้ายเห็นไหม
งูเขียวเพลี่ยงพล้ำให้กับลูกตุ๊กแก่
แกงับอยู่ฝ่ายเดียวพอเป็นรองงูเขียว
ก็เลยรีบเลื้อยหนีไปแล้วหันมาบอกตุ๊กแกว่า

จบ เก่าเก่าโฆษณาเนี่ย เอา
คุณรู้ได้ไง เอาก็รุ่นเดียวกัน เคยดูเอาแต่อย่างนี้ดูแล้วเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของสัตว์จริงๆนะ อ๋อ
เป็นไปได้ผมฝากเตือนคนถ่ายคลิปอย่าไปเข้าใกล้ล่ะ เขาก็คงอยากช่วยแต่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเนาะ นะเกิดมันแหวง
กัดมาฉกเข้าให้แล้วถ้ามันแบบเฮ้ยกัดมนุษย์ดีไหม คุยกัน